ชิงแชมป์อาเซียนของทีมชาตินะครับสิบเก้าปีซึ่งเราเป็น
เก่านะครับในรายการนี้เราเล่นในนัดสุดท้ายของ
แต่ว่ายังดีพอที่จะเข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มครับ
การแข่งขันที่เวียดนามนะครับเป็นเจ้าภาพ
นัดสุดท้ายของทีมไทยนะครับ
พม่าต้องชนะสถานเดียวนะครับหากต้องการเข้ารอบ
ขณะที่ไทยเล่นเสมอนั้นก็มีโอกาสในการเป็นแชมป์กลุ่มแล้วครับ
นาทีที่เก้าในทางโซโมตุนเปิดฟรีคิกรับบอล
ไปฉลับอริยพลจันสอนผู้เล่นของไทยเข้าประตูนะครับ
พม่านำ หนึ่งศูนย์ ในช่วงครึ่งแรก
ไทยก็มีการสลับสับเปลี่ยนนะครับพักตัวหลักบ้าง
ครึ่งหลังต้องส่งสันเสริญลิวัฒนากับ
สุประชัยใจเด็ดนะครับแล้วก็ทีเด็ดของเจ้าอาร์มครับ
ฉายาโลกโซเชียลก็คือเอ็นวานโกคานูเมืองไทยนะครับ
ตีเสมอหนึ่งหนึ่งนาทีห้าสิบแปด นำดาวซันโวที่ห้าประตูด้วยนะครับ
เด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีนะครับ เล่นในครั้งที่แล้วด้วย
จากนั้นครับไทยได้จุดโทษนะครับ นาทีที่หก
นี่ครับจังหวะหมุนพลิกลูกนี้แล้วโดนทำฟาวล์ครับ
และคนยิงนั้นก็คือทางสรรเสริญลิ้มมัฒนะเลงแล้ว
ลูกนี้ยิงไม่ห่างประตูครับ ติดทางซันซัตเน่งนะครับ
จบ หนึ่งหนึ่ง คู่นี้ไม่มีสกอร์เพิ่มนะครับไทยเก็บได้สิบสามแต้มเข้ารอบ